คุณผู้ชมครับทกศออกมาตรการยกหนี้ลดดอกเบี้ย
เพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยนะครับที่มีการกู้เงิน

และยืนยันว่าจะดูแลบรรเทาผลกระทบอย่างเต็มที่ด้วย
นะครับ นายฉัตรชัยสิริไลครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือว่าธกสเปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ให้ทกศทุกสาขาทั่วประเทศ
เร่งสำรวจผลกระทบของกลุ่มลูกค้าที่มีการขอสินเชื่อ

จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนรวมวงเงินกู้ยืมประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ธกสเตรียมมาตรการช่วยเหลือเอาไว้กรณีลูกค้าเสียชีวิต
หรือหายสาบศูนย์ตามคำสั่งศาลจะได้รับการยกหนี้ครับ
ส่วนหนี้สินอื่นที่มีสัญญาผูกพันจะปรับโครงสร้างหนี้

และจะดูแลกรณีที่กู้ให้กับบุคคลในครอบครัวด้วย
สำหรับแรงงานที่เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย
ก็จะมีการช่วยเหลือด้วยการลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นาน สาม ปีครับ
และพักเงินต้นกับดอกเบี้ยให้เป็นเวลาหนึ่งปี

และเตรียมเสนอบอร์ดธกสพิจารณาในเดือนหน้าครับ
ถ้าลูกค้าเราเสียชีวิตนะครับหรือว่าหายสาบศูนย์ตามคำสั่งสารเนี่ย
เราก็จะยกหนี้ในส่วนที่กู้ไปในการทำงานที่อิสราเอลให้
รวมถึงในกลุ่มที่ไม่ได้เสียชีวิตหรือศูนย์หาย
แต่กลับมาแล้วยังไม่มีงานทำหรือตกงาน
รายได้รายได้ท่านมีผลกระทบนะ
เราก็จะมีการลดดอกเบี้ยให้ระยะเวลาหนึ่ง
ในการที่จะเป็นช่วยบรรเทาในเรื่องของที่รายได้
ยังไม่ได้กลับสู่ภาวะปกตินะครับ
สำหรับความคืบหน้ามาตรการพักหนี้ให้เกษตรกร
ล่าสุดมีผู้แสดงความประสงค์เข้าร่วมแล้วประมาณ เจ็ดแสน คน
คาดว่าภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้แหละครับ
จะมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ล้านคนครับ
โดยธกสจะทำการพักหนี้ควบคู่ไปกับการพัฒนา

เพื่อแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนด้วยครับ